กรณีที่ทางด้านแพทย์แผนไทยโบราณ

มันสามารถที่จะเอามาปรุงเป็นยา

ในการที่บำรุงรักษาร่างกายรักษาโรคต่างได้
อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่สมัยอดีต

เพื่อเอาอวัยวะมาทำเป็นยา

ทีนี้ปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมแพทย์แผนไทยโบราณ
ก็หันมาใช้อย่างอื่น

จากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์ค่ะ กะโหลกลิงลม เขาเลียงผา กระดูกตะภาพ และ
ขนายช้างตัวเมียเป็นกลุ่มยาเขาสัตว์
ที่มีสรรพคุณแก้ไข้ตามตำราแพทย์แผนไทย
ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าพญาอภัยภูเบศ

มาเป็นส่วนผสมในยารักษาโรค
เพราะมีความเชื่อผูกโยงกับพฤติกรรมของสัตว์
อย่างหมีดำที่เชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีความแข็งแรง
จึงนำอุ้งเท้ามาเป็นส่วนผสมของยารักษาโรค

ดูพฤติกรรมของสัตว์นะคะ
พฤติกรรมของสัตว์อย่างเช่นเสือเนี่ย
จะสามารถที่จะมีการผสมพันธุ์ได้
ถี่มากฟื้นตัวเร็วมากแต่ปีละหนนะคะ
เพราะความเชื่อว่าเรื่องของพลังทางเพศ
เสือจะดีแต่เขาลืมว่าปีละหนเนี่ย
ก็ทำให้เสืออวัยวะทุกอย่างเนี่ยถูกล่า
เพื่อที่จะทำให้ความมีสมรรถนะของผู้ชายนี้ดีขึ้นนะคะ
อันนี้ก็เป็นเป็นความเชื่อที่ดูจากพฤติกรรม
อย่างหมีหมีตกต้นไม้มาตุ๊บ
แล้วก็แบบไม่เป็นไรนะคะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิด ฟกช้ำดำเขียว
หรือว่าต้องการให้ร่างกายทนทานเนี่ย
อวัยวะของหมีอุ้งเท้าหมีเนี่ยก็จะเป็นที่ต้องการ
รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร
โรงพยาบาลเจ้าพญาอภัยภูเบศยังบอกอีกว่า
ในอดีตการล่าสัตว์คือภูมิปัญญาชาวบ้าน
แต่ปัจจุบันสัตว์หลายชนิดเป็นสัตว์สงวน
แต่ก็ยังมีคนหลายกลุ่มที่ออกล่าสัตว์
เพื่อนำอวัยวะของสัตว์มาทำเป็นยาบำรุงกำลัง
โดยเฉพาะเสือทำให้สัตว์เหล่านี้ใกล้สูญพันธุ์
ปัจจุบันค่ะที่มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแห่งนี้นะคะ
ไม่ได้ใช้สัตว์วัตถุเข้ามารักษาในระบบบริการสุขภาพค่ะ
แต่ว่าได้นำสมุนไพรหลากหลายชนิด
ที่ได้องค์ความรู้มาจากหมอยาพื้นบ้าน
และงานวิจัยระดับสากลเข้ามารักษาผู้ป่วยค่ะ
ปัจจุบันอภัยภูเบศคิดค้นวิจัย
นำสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นมาใช้แทนสัตว์วัตถุที่ออกฤทธิ์เย็น
มาเป็นส่วนผสมทดแทนและผลิตเป็นยาแพทย์แผนปัจจุบันด้วย
วิทยาวัฒน์รัตนถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน